ที่คุณภาคภูมิพูดมาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมก็ฟังบทสัมภาษณ์ของสมาชิกวุฒิสภาหลายคน
ที่แสดงความไม่สบายใจแต่ก็เห็นว่าบางคน
ที่พูดถึงประเด็นนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับ
บางคนที่พูดถึงประเด็นนี้เนี่ยก็ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่เลย
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมี ชุดความคิดของสวบางคน
ที่กังวลบนพื้นฐานของข้อมูลที่ไม่ได้เป็นจริง
เพราะฉะนั้นเรายินดีอธิบายและผมก็อธิบายทุกครั้ง
ความจริงผมว่าพระเก้าไกรเราทำงานตรงไปตรงมามากนะ
บางคนก็ถามว่าเนี่ยเลือกตั้งทำไมต้องเปิดทั้งสามร้อยกว่านโยบาย

เพื่อให้ประชาชนนั้นเห็นภาพอย่างชัดเจนที่สุด

ไม่ได้มีอะไร ซ่อนไว้เลยนะครับ

ก็อยู่บนพื้นฐานของการพยายามจะทำให้กฎหมายหมินประมาทประมุข
มันมีสมดุลที่ดีระหว่างการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน
กับการคุ้มครองประมุขจากฐานหมิ่นประมาท
แล้วก็ในการแก้ไขสามประเด็นที่เราเสนอ
ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การปรับลดโทษ
หรือว่าการกำจัดการจำกัดสิทธิในการร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย
ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล
นะครับแล้วก็จะทำให้เรามีกฎหมายที่ยังคุ้มครอง

เรามองว่าจะช่วยพัฒนาและรักษาความสัมพันธ์
ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออน
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ